คุณผู้ชมคะได้เห็นคลิปนี้กันไปบ้างแล้วหรือยังคะมีการแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ
เหตุการณ์นี้ก็คือเป็นพนักงานขับรถส่งของของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเขาขับรถไปแล้วก็ไปปาดกับรถอีกคัน
ปาดเขาจนเขาเกือบโอ้โหเกือบคว่ำอะสุดท้ายก็เลยจอดไปคุยจอดเคลียร์กัน
แต่กลายเป็นว่าโอ้โหยิ่งเคลียร์ยิ่งตกใจเพราะพนักงานขับรถส่งของเนี่ยค่ะ
กลิ่นเหล้าแบบคลุ้งเลยคือเมาเหล้าเมาเหล้าทั้งทั้งที่มีลูกสาวนั่งอยู่ในรถด้วยนะคะ
ครับ ถือขวดเบียร์ครับรถเกือบชนครับขับไปกินเบียร์ไปครับ
มีลูกอยู่หน้ารถด้วย ผมจะเป็นอะไรครับเนี่ย ทำไมรถกับชนน่ะพี่บ้าเปล่า
นี่ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เอาไว้นะคะแล้วก็มีข้อความบอกว่า
ทำงานขนส่งแต่เมาขนาดนี้ขับรถขวางเลนจนเขาเกือบคว่ำนี่ค่ะ
ในคลิปก็เป็นการปะทะคารมกันอย่างที่เห็นนะคะระหว่างคนถ่ายคลิปกับพนักงานขับรถส่งของของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
คนขับรถส่งของก็บอกว่า ดื่มเบียร์ไปด้วยขับรถไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
คือเขาก็ถามอะนะ ทีมข่าวก็เลยคุยกับเจ้าของคลิปนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนอ่อนนุชมุ่งหน้าบางนา ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ขับรถมาตามถนนเนี่ยแหละ
คู่กรณีที่ขับรถส่งของเนี่ยขับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเหมือนกับกำลังจะกลับรถ
จู่ปาดหน้าเขาแบบกระทันหันมากจนรถเขาเกือบคว่ำคือต้องหักหลบอะค่ะ
แต่รถคันนั้นไม่หยุดเขาก็เลยตามไปดูหน่อยซิว่าทำไมขับรถแบบนี้
คนขับรถส่งของคันนั้นขับรถไปด้วย
กระดกเบียร์ดื่มไปด้วยค่ะ

ก็เลยผมก็เลยขับรถตามไปพยายามตามไป
จนถึงแยกอ่อนนุษย์เขาเลี้ยวซ้ายผมก็เลี้ยวตามไปขวาง
เพราะเห็นว่ามันมันไม่ใช่ขับรถขนส่งด้วยกัน
แล้วพอไปปุ๊บผมก็ถ่ายรูปอย่างที่เห็นไว้อย่างที่เห็น
พอเปิดประตูมาคือคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่สามารถสื่อสารได้และแถมมีเด็กด้วย
มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะแล้วคนข้างหลังคนขับเขาเขาก็มีภาระอีก
ถ้ามาเจอเหตุการณ์อย่างนี้สมมุติอุบัติเหตุแบบที่ไม่มีสุราขึ้น

มันแบบคนไม่มีสติแล้วอะมันไม่สมควรที่จะมาขับรถส่งของ
นี่ค่ะคือทั้งคู่เขาก็ขับรถ ส่งของ เหมือน กันทั้งคู่ถือขวดเบียร์ครับรถจะ ชนครับ ขัครับ
ทางผู้เสียหายเขาก็เลยมองว่าอีกฝั่งหนึ่งขับรถส่งของกระดกเบียร์ด้วย
มีลูกสาวนั่งอยู่ในรถไปด้วยโอ้โหมันอันตรายมากนะคะ
แต่ก็ไม่ได้มีการแจ้งความค่ะ
แต่ส่งเรื่องไปที่ต้นสังกัดของคนขับรถส่งของรายนี้แล้วนะคะ
ต้นสังกัดตอบกลับแค่ว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อที่จริง
ข้อความที่ส่งไปบอกทางบริษัทต้นสังกัด ครับ